ก่อนหน้านี้กรณีเวียเบลล่าชิงโอ้ยวุ่นวายกันไปหมดนะคะ
แต่ว่าใครที่รอฟังพี่เวียเนี่ยมากองตรงนี้เลย
เมื่อวานออกมาเปิดใจแล้วกรณีเบลล่าชิง
ขอบอกว่าห้างแตกมากเลยนะคะก็มีประชาชนที่มารอดูพี่เวียส่วนหนึ่งด้วยแหละ
แล้วก็มารออัปเดตประเด็นสดหน้างานก็มีนะคะ

น้องชิงชิงเนี่ยรู้จักผ่านพี่นัทที่อยู่ในแก๊งเบลล่าเนี่ยไม่เคยเจอกันจริงๆ
ตอบคำถามของชิงน่าจะเป็นความหมายที่เข้าใจผิดกัน
บอกว่านะไม่ได้ซื้อให้แค่จริงเท่านั้น
ตัวเองมีอยู่หลายตัวค่ะก็ซื้อให้ทั้งนัทแล้วก็จริงด้วย
ทั้งสองคนเนี่ยได้กล้องฟิล์มหมดเลยจากพี่เวียนะฮะ
ก่อนจะทิ้งท้ายถึงเบลล่าแบบฟินไปสามโลกนะว่า
เบลล่าเนี่ยคือที่หนึ่งในใจมานานแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ก็ถ้าพูดโดยตรงก็คือก็สนิทผ่านนัทนี่แหละครับ
ก็จะได้เจอเฉพาะที่เจอนัดนะครับ
คือไม่ได้มีการแบบนอกรอบมาก
ไม่มีเลยครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเนอะ
ผมคงไม่คุยกับใครแบบหลายคนพร้อมกัน

เพราะว่าจริงแล้วทุกคนก็วางตัวในของตัวเองที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ผมเต็มที่ผมก็ทำงาน
พี่เวียชิงชิงกับเบลล่าเคยเจอกันไหมครับ?

ผมเดาว่า อาจจะฟิลว่า ไปกันหลายคนไปกันหมดอะไรอย่างนี้

พี่แจ๊คก็ช่างถามนะเบลล่าคนเดียวในใจไหมคะ
ที่หนึ่งในใจมานานแล้วครับโอ้ยฟินกันไปเลย
เมื่อวานพี่เวียตอบแบบรักษาน้ำใจทุกฝ่ายเลยนะ
ไม่ให้กระทบกระทั่งไม่ให้กระเทือนจิตใจอะไรกัน
แต่ว่าเชื่อว่าคำตอบของพี่เวียถูกใจแฟนคลับอย่างแน่นอน